ที่จังหวัดพิศนุโลกนะครับ

แล้วก็บรรยากาศภายในร้านป้าพัดก๋วยเตี๋ยว

ก็รีบลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวแบบ
ไม่คิดชีวิตเลยเพราะว่าลูกค้าเยอะ

ขึ้นเป็นคอนโดเลย ทำไมต้องกินเยอะขนาดนั้นนะคะ
กินเยอะสิครับเพราะว่าเขามีโปรโมชั่น

เรือ ยี่สิบ ชามขึ้นไปแถมน้ำอัดลมให้ฟรี

เขาบอกว่าถูกใจร้านนี้นอกเหนือจากรสชาติ

ชามละสิบสองบาทเท่านั้นนะครับ

คุณพัชรีหนูแดงอายุสามสิบแปดปี

สูตรที่ใช้ก็ดั้งเดิมโบราณอร่อยถูกใจ

ทำเลดีบนถนนสายพิศนุโลกวังทอง

นั่นก็คือที่มาที่ไปของร้านนี้
แล้วก็ที่เลือกขายชามละสิบสองบาท

ก็จัดให้ชามละสามสิบบาท
มีแบบจัมโบ้ด้วย อ่า ก็ไม่แพงนะ แต่เขาบอกว่าได้ขนาดที่จุใจตามที่ต้องการเลยล่ะ
ค่ะ เอาล่ะก็รับประทานของคาวกันอิ่มแล้วนะที่สำคัญร้านนี้คุณผู้ชมยังสามารถ
ไปทานของหวานที่สามารถจัดการได้ตัวเองน้ำแข็งใสเห็นไหมเมื่อสักครู่
บริการตัวเอง ใส่เยี่ยวเลยไปใส่กันให้กล้ามขึ้นเลย
เขาเอาน้ำแข็งใส่ไว้ให้แล้วบริการตัวเองก็คือตากแล้วเลือกเลย
ว่าจะเอาน้ำอะไรน้ำแดงน้ำเขียวก็ว่ากันไปไม่ยากไม่เย็นมีทุกอย่างอยู่แล้ว
แค่เอาถ้วยไปตักใส่แล้วอยากจะเอากี่สีล่ะเขียวแดงส้ม
เหลืองอะไรลาดลงไปได้เลยแล้วก็มีเครื่องมีอะไรทุกอย่าง
จัดได้ตามใจคุณผู้ชมเพียงแค่สิบบาทเท่านั้น ตามใจเลยใช่ไหม คุ้มมาก
ก๋วยเตี๋ยว ชามละ สิบสอง เออแล้วก็ น้ำแข็งใส สิบ สองบาท ก๋วยเตี๋ยวก็แค่ สิบสองบาท น้ำแข็งใส สิบค่ะ
สิบบาทสิบบาทเออเป็นไงล่ะ เขาบอกน้ำแข็งใสนี่ต้องชิมก่อนปรุงเนี่ยนะคุณ
มันหวานค่อยใส่ มันหวานอยู่แล้วแต่ถ้าใส่เยอะไปมันก็หวานหวาน
ก็กินรสจัดมาก็ทานของหวานคู่
จะเป็นเบาหวาน